ทุกผู้ชมครับก็สงครานนี้หยุดยาวหลายวันค่ะนะ
หลายวันเชอะละนะครับบรรยากาศเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาด
โควิดสิบเก้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันดูเรื่องการเดินทางหน่อย
เผื่อใครจะผ่านเส้นทางแถวนั้นนะครับไปทางเส้นโคราชออกอีสาน ค่ะ
มอเตอร์เวย์สายบังปะอินโคราชนี่ฮะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ใช้ชั่วคราวที่สร้างกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าจะเปิดให้ใช้ชั่วคราวนะครับ
ความคืบหน้าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
สายบังปะอินสระบุรีนครราชศรีมานะครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอก
กรุงเทพมหานครด้านตะวันออกก็คือถนนกาญจนาพิเศษ
สิ้นสุดที่บริเวณทางเลี่ยงเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ด้านตะวันตกก่อสร้างตั้งแต่ปีหก
ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้
นายกก็เลยสั่งให้เปิดเส้นทางบางช่วง
สัญจรช่วงสงกรานที่จะมาถึงนี้เพื่อช่วยบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรนะฮะ
เราก็ไปถามทางภูมิในการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองนะครับ
นายชิดพลเหล่าอันนะครับ
ตกลงการเปิดเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เก้าถึงสิบเก้าเมษายนนะครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงสงกรานปีหกสี่นี้นะฮะ
ท่านเดินทางไปเส้นนี้เนี่ยจะได้สบายหน่อยนะฮะ

ก็คือเก้าถึงสิบสามเมษายน จะให้จากกรุงเทพเนี่ยเดินทางออกไป
แล้วสิบสี่ถึงสิบเก้าเมษายนจะให้จากอีสานเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพ
แล้วก็ให้ใช้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่เป็นภาพมุมสูงนะฮะถนนเส้นนี้เป็นแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ขาเข้าจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
เขื่อนลำตะคองนี่นะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นภาพนะฮะ
คือถ้าท่านจะเดินทางขาขาไปเนี่ยนะจุดทางขึ้นเนี่ย
ก็คือถนนมอเตอร์เวย์นะครับจะเปิดให้ขึ้นที่หน้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด
นครชัยบุรินช่วงหลักกมที่หกสิบห้าบ้านหนองไผลล้อม
ตะบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนขากลับนะจุดลงเนี่ยเขาจะไปจุดลงที่มอเตอร์เวย์
บริเวณด่านเก็บเงินค่าผ่านทางอำเภอศรีคิ้วนะฮะ
ทางสามสิบห้ากิโลเมตรที่เปิดให้ ขากลับก็เหมือนกัน
ขากลับท่านก็ขึ้นจากทางด่านเก็บเงินค่าผ่านทางอำเภอศรีคิ้ว
แล้วก็ไปลงที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด
นครชัยบุรินนะฮะตรงนี้นะฮะจะช่วยระบายการจราจร
ในช่วงการเดินทางช่วงสงกรานนะครับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
ก็เข้าไปดูได้นะฮะ ตามเพจเฟซบุ๊กต่าง
เข้าไปที่เพจเฟซบุ๊คของนายกก็ได้พลเอกประยุทธ์ก็บอกเอาไว้
ช่วงสงกรานต์นี้จะได้ระบายรถในช่วงของการเดินทางเส้นอีสานได้ค่ะ
ไม่อย่างนั้นโอ้โหรถติดยาวเลยนะ ใช่ครับ